อันนี้ก็เกี่ยวกับวงการสาธารณสุขเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเป็นกรณีของหมอแกนนะครับ

หรือว่าท่านไหนที่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนอะไรยังไง
เป็นวงการนอกโลกหรือเปล่ามนุษย์ต่างดาว
ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าคือคนนี้คนนี้คือหมอแกนคุณเขียนมาสอนนะครับ

ที่จะสามารถรักษาโรคได้ทุกโรคเลยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม
แล้วเขาก็เนี่ยดูดวงบอกดูดวงจากมนุษย์ต่างดาวรักษาโรค

ประมาณอย่างนั้นล่าสุดนี้ทำไอศครีม

อ้างว่าสามารถรักษาโรคต่างได้สารพัด
พลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามาฟื้นฟูสภาพเซลล์จากการฝึกการหายใจ
และล่าสุดได้โพสต์ว่า ตนนั้นมีไอศครีมสูตรพิเศษที่สามารถช่วยรักษาโรคได้
โดยขายด้วยนะครับขายไอศครีมนะครับ
มีข้อความระบุว่าสั่งซื้อไอติมรักษาทุกโรคสูตรโพเพทัสได้แล้ว
วันนี้เนื้อแน่นอร่อยหอมมันหนึ่งกระปุกแปดสิบเก้าบาทชุดละหนึ่งโหล
สั่งตั้งแต่หนึ่งชุดขึ้นไป ค่าส่งห้าร้อยบาททั่วประเทศ

ไอติมโพเมทัสเนี่ยมีจำหน่ายแล้วนะครับ รักษาทุกโรค
รักษาได้ทุกโรคนะครับ แล้วก็ให้กินก่อนนอนนะครับ
วันละหนึ่งถ้วย ขายชุดละสิบสองกระปุกนะครับ
ก็ได้ สิบสอง วัน ค่าส่งก็ ห้าร้อย บาท
กระปุกละ แปดสิบเก้า บาท สิบสอง กระปุกก็ หนึ่งพันหกสิบแปด บาท
บวกค่าส่งก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด บาท ส่งทั่วประเทศนะครับ
สั่งได้เลยก็สั่งโหลหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็ส่งทั่วประเทศ
บอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็จะส่ง
ดูสิครับ หอมหอม
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะไม่ได้จะโปรโมทให้หมอแกนนะคะ
ไม่ได้จะช่วยเขาขายของนะแต่จะบอกว่ามันผิดกฎหมาย
เราต้องการให้ท่านเห็นแล้วก็ฟังเอาเองดูเอาเองด้วย
จะได้ชัดเจนดีกว่าเราเล่าแล้วเดี๋ยวมันไม่ชัด
ในเรื่องของข้อความและการสื่อความหมาย

ไม่ป่วยค่ะตอนนี้ตอนนี้สุขภาพ
แข็งแรงดีนะใช่ค่ะมีสองรถครับนะฮะ
เขาก็มีรสอัลมอนน้ำผึ้งกับมิกซ์เบอรี่เนี่ย
แต่ว่าถ้าย้อนไปเมื่อเดือนเมษายนปีห้าสี่นะครับ
แกนเคยเป็นข่าวมาแล้วหลังจากที่แพทยศภา
ได้เอาผิดกรณีเผยแพร่ข้อมูลโพเพทัส
ที่อ้างว่ารักษาได้ทุกโรคมาแล้วนะฮะ
คือบอกตอนนั้นบอกจะเอาผิดแต่เรื่องมันเงียบไป
เงียบไปจนมาล่าสุดเนี่ยหมอแกนได้โพสต์โพสต์
เรื่องการขายไอศครีมเนี่ยนะครับ มีสถานที่ผลิต
ก็คือบ้านพักของเขาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ล่าสุดทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่

รองหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค

การขายไอศครีมเนี่ยหากเป็นไปตามพรบอาหารของกระทรวงสาธารณสุข
ถือว่าเป็นอาหารกำหนดคุณภาพมาตรฐาน
ผู้ผลิตจะต้องขออนุญาตก่อนก็คือต้องมีออยก่อน

ขณะเดียวกันก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านพักของหมอแกนแล้ว
แต่ไม่เจอตัวฮะวันนี้บ้านปิดเลย
พูดถึงเรื่องไอศครีมก่อนเนาะถ้าคนไอศครีมนี่ถือเป็นอาหาร ถ้าเป็นตามพระราชบัญญัติอาหารของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะถือเป็นอาหารกำหนดคุณภาพ
มาตรฐานนะคะคนที่จะขออนุญาตตั้งโรงงานผลิตเนี่ย
ต้องขออนุญาตก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนขายเนี่ยไอศครีมเนี่ยนะคะถ้าเป็นคนขายต้องมีฉลากซึ่งก็คือต้อง
มีอย.ค่ะเมื่อเช้านี้ที่ตามที่ได้ข้อมูลมานะคะได้เบาะแสเราไปตรวจสถานที่
แล้วเราพบว่าผู้ผลิตผู้จำหน่ายเขาไม่ไม่ได้เปิดเขาไม่อยู่บ้านนะคะบ้านปิดไม่
สามารถเข้าไปที่บ้านได้ค่ะ แล้วหลังจากนี้จะดำเนินการยังไงต่อครับ หลังจากนี้ก็ถ้าเรามีข้อมูลเบาะแสแล้ว
เราก็ต้องดูว่าเขาขายจริงก่อนหรือเปล่านะคะ
มีการขายจริงไหมขายสินค้าที่ไม่มีอย.จริงไหมโดยตัวเขาเองนะคะแล้วก็มี
การผลิตที่นั่นหรือไม่อย่างเงี้ยค่ะต้องเข้าไปตรวจสอบข้อมูลก่อนค่ะ เมื่อไหร่โฆษณาว่าเป็นรักษาโรค
นี่แค่เรื่องตัวยากับออยนะคุณเขียนมาสอน
ทางเพศรัชกรนรมนท่านยังบอกว่านี่ยังไม่รวมเรื่อง
ถ้าผลิตจริงแล้วคุณมีใบอนุญาตโรงงานหรือเปล่า
จะผลิตอะไรพวกนี้ต้องมีการขออนุญาตทำโรงงานผลิตนะครับ
หลายข้อนะฮะ คือเจ้าตัวเนี่ยวันนี้ไม่เจอนะครับ ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนี่เห็นชี้แจงผ่านทางเพจเฟซบุ๊คของตัวเองอยู่เหมือนกัน
บอกว่าเขาไม่ได้บอกว่ารักษาได้ทุกโรคนะคุณเขียนมาสอน
ที่บอกไปเนี่ยคือแค่บอกว่าไอติมนี้เนี่ยจะช่วยรักษาทุกโรคจริง
แต่ไม่ได้บอกว่าจะหายทุกโรค
เพราะฉะนั้นเขา ไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ช่วยรักษา
แต่ไม่ได้บอกว่ารักษาแล้วจะหายอย่างนี้เหรอ
คือหมอแกนเนี่ยบอกว่าที่เป็นข่าวบอกว่าจะถูกเอาผิดอะไรพวกนี้เนี่ย
ประเด็นการอ้างสรรพคุณการรักษาโรคอาจจะต้องถูกตรวจสอบ
ตนไม่ได้มีความเป็นห่วงกังวลอะไร
เพราะตนแค่บอกว่าไอติมนี้ช่วยรักษาทุกโรค
แต่ไม่ได้บอกว่าจะหายทุกโรค

เพราะโทษเป็นโทษทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะ
หรือทั้งจำทั้งปรับนะนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยนะคะสำหรับประเด็นที่เราพูดไปว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
เขามีคำสั่งห้าม ว่ายังไงบ้าง
ข้อที่หลายคนบอกว่าเห็นด้วย
ห้ามล้างรถในสถานที่ราชการ
หลายคนก็บอกว่ามันเป็นเงินภาษีของประชาชนสำหรับหน่วยงานราชการต่างเนี่ย
ส่งข้อความมาได้ต่อเนื่องเลยนะคะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง